เขาจอดหลบฝนอยู่แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยตอนที่ยืนหลบฝนคุณเห็นลูกศรแดงไหม
นั้นหม้อไฟคุณลองดูค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห มาแบบนี้เลยอะคุณ
คือไฟมันพุ่งมาแบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวดูพี่รายเดอร์ยังห่วงออเดอร์ลูกค้า

ใช่รีบเอาอุปกรณ์ทำมาหากินอย่างรถขี่หนี

โอ้โหคือช่วงนั้นฝนตกด้วยไงคุณ
แล้วเขาก็เขียนไว้ว่านาทีชีวิตฝนตกอย่าไปยืนใกล้หม้อไฟอันตราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าอาคารที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
สุดท้ายทั้งสองคันรีบออกไปจากจุดเกิดเหตุ

โอ้โห น่ากลัวนะครับ